วิรัติวรสลิน พรรคเสรีรวมไทยท่านประธานครับ
สำหรับการอภิปรายในวันนี้ ก็เป็นการทำหน้าที่ที่จะได้พูดจา
สอบถามการทำงานของคณะรัฐมนตรีในช่วงเวลาที่ผ่านมา
ว่าถ้าท่านท่านทำงานผิดพลาดบกพร่องเสียหายตรงไหนอย่างไร
และอาจจะมีคำเสนอแนะบ้างก็ตามยตินี้นะครับ
ท่านคณะมนตรีที่นั่งอยู่ข้างบนเนี้ยสามสิบกว่าท่านมาสามท่าน
หลอมแหลม ท่านมาตามรัฐธรรมนูญเสี้ยวใบ ไม่เต็มใบ
ถ้า เป็นคน ก็เรียกว่า ไม่เต็มบาท แต่เป็นรัฐเป็นรัฐธรรมนูญเราเรียกว่าไม่เต็มใบ
รัฐธรรมนูญไม่เต็มใบใบนี้ ทำให้เราได้นายกรัฐมนตรี ที่ไม่เต็ม
ขอประทานโทษท่านประธานพูดผิดไม่เคย มาตอบกระทู้ในสภาเลย
แม้แต่ครั้งเดียว ทำตัวเป็นนายกเทวดาตกมาจากสวรรค์หรืออย่างไร
ท่านนายกไม่อยู่ฝากท่านประธานจะถามไม่อยู่
นี่ก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านรองประธานสภา ท่านสุชาติท่านกรุณาสอนมวยไป
อยากกราบงามงามสามทีขอภาพที่หนึ่งครับ
ลำพบทรอภาพเท่านั้นเอง ท่านนายกครับ
ท่านยังจำหนังสือเล่มนี้ได้หรือไม่นายกไม่อยู่
ฝากท่านประธานถาม คำแถลงนโยบายของคณะรัฐมนตรีต่อรัฐสภา
ที่ท่านแถลงไว้ คำแถลงนโยบายของคณะรัฐมนตรีเนี่ย
ก็ถือเป็นคำมั่นสัญญาต่อประชาชน ในวันนั้นสมาชิก ทั้งสภา
นั่งฟังท่านพูดถูกถูกผิดผิดสองชั่วโมงเต็มเต็ม
ฟังท่านสัญญิงสัญญา ว่าจะบริหารประเทศชาติให้มั่นคง
มั่งคั่ง ยั่งยืน อยู่ในท้ายคำแถลงในหนังสือเล่มนี้
นะครับวันนี้ก็เลยจะมาถามท่านว่าผ่านมาจนใกล้จะเลือกตั้งใหญ่อยู่แล้วเนี่ย
เห็นท่านนายกท่านก็บ่นว่าเหนื่อย หนูช่วยด้วยหนูช่วยด้วย
หนูช่วยได้หรือหนูช่วยไม่ได้ผมไม่ทราบแต่พรรคผมเตรียมเลือกตั้งแล้ว
วันนี้ก็เลยจะมาถามท่านนายกว่าผ่านมาสามปีเนี่ยท่านทำอะไรสำเร็จไปบ้าง
ในนโยบายหนังสือเล่มนี้ นโยบายหลักสิบสองข้อ
ผมกราบเรียนท่านประธาน เรามาดูกันว่าทำได้สักกี่ข้อ
สอบได้หรือสอบตก ตกซ้ำชั้น หรือว่าตกซ้ำซาก
นโยบายหลักข้อที่หนึ่ง
ปกป้อง และเชิดชูสถาบันพระมหากษัตริย์
ท่านประธานครับไม่มียุคไหนสมัยไหน
ที่ประเทศจะมีความแตกแยกเรื่องสถาบันพระมหาศัตริย์
มากเท่ายุคของผลเอกประยุทธ์จันโอชา
ท่านนายกท่านว่าจริงไหมฝากท่านประธานถาม
ที่ชอบอ้างความจงรักภักดีโอ้อวดตนคือผู้ปกป้อง
สถาบันแต่ท่านนายกถวายสัตว์ไม่ครบ
สถาบัน ท่านประธานครับลักษณะการผูกสถาบันไว้กับตนเนี่ย
ชาวบ้านเขาเรียกว่าโหนครับท่านประธานโหน
สถาบันพระกษัตริย์จึงมักจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่กลายเป็นเป้าที่ถูกโจมตีไปด้วย
ก็ต้องฝากท่านนายกก็ไม่อยู่อีกฝากท่านประธานไปแล้วกัน
คำแนะนำของผมในเรื่องนี้ หยุดโหน รวมถึงพรรค
บางพรรคที่จะตั้งมาสนับสนุนท่านด้วยไม่ควรอ้างสถาบัน
โดยไม่จำเป็นความจงรักภักดีไม่ใช่สิ่งที่ควรนำมาอวดอ้าง
เพื่อสร้างความแตกแยกให้สังคม ขอภาพที่สามครับ
สถิติผู้ถูกดำเนินคดีตามมาตราหนึ่งร้อยสิบสองตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่
พฤศจิกายนหกสามจนถึงวันนี้มีผู้ถูกดำเนินคดีในข้อหาตามมาตรา
หนึ่งร้อยสิบสอง แล้ว อย่างน้อย หนึ่งร้อยหกสิบเก้า คน
ในหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกคดีเป็นเยาวชนอายุไม่เกินสิบแปด
สิบสี่คนท่านประธาน ท่านนายกทำอย่างนี้
ถือเป็นการเชิดชูพระเกียรติอย่างนั้นเหรอ ไม่อยู่ฝากท่าน ประธานถาม
ขอภาพที่สี่ครับ นโยบายหลักข้อที่สอง
การสร้างความมั่นคงและความปลอดภัยของประเทศ
และความสงบสุขของประเทศ ท่านประธานครับ
งบประมาณทหารเพิ่มขึ้นมาโดยตลอดตั้งแต่แปดหมื่นล้านปีสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
อำนาจเสร็จงบประมาณทหารก็ขึ้นมาเป็นแสนกว่าล้าน
จนปัจจุบันสมัยท่านเนี่ยสองแสนกว่าล้านมาตลอดทุกปี
ใครจะเจ็บจะป่วยจะตายงบประมาณทหาร ก็สูงกว่างบสาธารณสุขเสมอไป
ทั้งทั้งที่ประเทศและประชาชนมีหนี้สินกันอย่างมหาศาล
ประเทศมั่นคง ประชาชนอดอยาก มันน่าภูมิใจตรงไหนเนี่ย
ฝากท่านนายกด้วย ลุงตู่ขอภาพต่อไปครับ
ลุงตู่กู้สิบทิศ เจ็ดปีกู้ ห้าจุดห้า ล้านล้านบาท
ท่านประธานท่านประธานว่าเงิน ห้าจุดห้า ล้านล้านเนี่ยมันเยอะขนาดไหน
ผมว่าถ้ามากองในห้องประชุมสภาเนี่ยสูงถึงโดมข้างบนนั่นน่ะ
ท่านประธานมันเยอะมากมหาศาล ท่านประธานครับ
กู้จนถังแตกกระเป๋าแห้งทำไง น้ำมันขึ้นจะลดภาษีสรรพสามิต
ก็ทำไม่ได้เพราะกระเป๋าแห้งต้องใช้เงิน ปรับสูตรไบโอดีเซล
จาก บี เจ็ด เป็น บี ห้า คิดว่าจะได้ใช้น้ำมันถูกลงบ้าง
แต่ไม่ใช่หรอกท่านประธานเงินที่ได้เนี่ยเอาไปลดเงินชดเชย
ให้ชดเชยน้อยลงหน่อยเท่านั้นเองประชาชนอย่าหวังไม่มี
ภาพที่หกครับ นโยบายข้อที่ห้า
การพัฒนาเศรษฐกิจและความสามารถในการแข่งขันของไทย
ท่านประธานครับเศรษฐกิจประเทศนี้ ขับเคลื่อนด้วยการเป็นหนี้
จะไปแข่งขันกับใครได้ ประเทศมีหนี้สาธารณะ เก้าจุดเก้า
เก้าล้านล้านบาท พูดผิดพูดใหม่เก้าล้านล้านบาท
ประชาชนเป็นหนี้ครัวเรือน สิบสามจุดเก้า ล้านล้านบาท
เป็นหนี้กยศ สามจุดหก ล้านคนผู้ค้ำ สองจุดแปด ล้านคน
หนี้ครูหนี้ค่าราชการ สองจุดแปด ล้านบัญชี
หนี้เช่าซื้อรถยนต์รถจักรยานยนต์ หกจุดห้า ล้านบัญชี
หนี้บัตรเครดิตหนี้สินเชื่อบุคคลอีก สี่สิบเก้าจุดเก้า
ล้านบัญชี เอินเอินอีก ห้าสิบเอ็ดจุดสอง ล้านบัญชี
โอ้ท่านประธานเหนื่อยอ่านแล้วเหนื่อยท่านประธานว่า
ทำไมคนไทยถึงมีหนี้สินมากขนาดนี้ ขอภาพที่เจ็ดครับ
ก็เพราะว่า พลเอกประยุทธ์บริหารประเทศโดยมุ่งการกู้เงิน
เพื่อเพิ่ม จี ดี พี เป็นหลัก ทำงบประมาณขาดดุลมากขึ้นมากขึ้นทุกปี
กู้เงินทำโครงการใหญ่ๆ สนับสนุนโครงการเจ้าสัวใหญ่ๆ
เป็นกรณีพิเศษ แต่ในเวลาเวลาเดียวกัน ลิ้นพันท่านประธาน
พูดเร็ว ในเวลาเดียวกันละเลยเศรษฐกิจฐานราก
ละเลยประชาชนทุกข์ยากลำบาก แต่เจ้าสัวกลับรวยเอารวยเอา
ความเหลื่อมล้ำเพิ่มขึ้นมากขึ้นมากขึ้นทุกปี และยิ่งซ้ำเติมด้วยสถานการณ์โควิด
ในสองปีนี้เข้าอีกก็ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่อีก ท่านนายก
ท่านคิดว่าธุรกิจ เอส เอ็ม อี ธุรกิจคนตัวเล็กตัวน้อย
พวกเขาจะอยู่รอดมาจนปัจจุบันได้อย่างไร
ถ้าไม่ใช่เพราะกู้
แล้วท่านประธานทราบหรือไม่ครับว่า กู้เนี่ย ดอกเบี้ยเท่าไหร่
ในสมัยพลเอกประยุทธ์เนี่ยคนรวยเขากู้กัน หกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์
แต่คนจนกู้เท่าไหร่ท่านประธานทราบไหม
สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็ยังมี นี่พูดถึงถูกกฎหมายนะครับ
ถูกกฎหมายรัฐบาลขยันกันจังสรรหาผลิตภัณฑ์ใหม่ใหม่
ให้กู้ง่ายง่ายดอกเบี้ยสูงสูง ถามจริงท่านหัวหน้าทีมเศรษฐกิจ
ทำธุรกิจอะไรจะมีกำไรจ่ายดอกเบี้ย สามสิบเปอร์เซ็นต์
ขายยาบ้าเหรอ ท่านจะสนับสนุนให้คนขายยาบ้าหรือยังไง
ยังมีค่าปรับค่าทวงหนี้ค่าธรรมเนียมมหาโหดอีกเยอะแยะไก่กองไปหมด
หนี้สินประชาชนพอกผูนเต็มไปหมด ดอกเบี้ยค่าปรับเต็มไปหมด
ดอกเบี้ยทั้งนั้นท่านประธานท่านประธานครับเศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วยหนี้
ไม่มีทางที่จะยั่งยืนได้หรอกครับ สำหรับปัญหานี้ผมแนะนำท่านนายกนะครับ
อยู่ก็ฝากท่านประธานไปแนะนำท่านนายกเปลี่ยนตัวหัวหน้าทีมเศรษฐกิจใหม่
คนเก่าไม่ได้เรื่องรีบรีบให้ออกไป เดี๋ยวท่านนายกมาถึงท่านประธานช่วยบอกด้วยนะ
เลยนะให้ออกไปเลยภาพที่แปดครับ นโยบายหลัก ข้อ ห้าจุดสี่
พัฒนาด้านการท่องเที่ยว ข่าวออนไลน์สบคเผยฟื้นท่องเที่ยว
อ้าแขนรับทุกประเทศโอ้ครู ครู ใช้กฎหมายเล่นงานนักท่องเที่ยว
ท่านประธานนี่รัฐบาลเนี่ยนโยบายไม้หลักปักขี้เลน
เดี๋ยวเอ็นไปทางนู้นเดี๋ยวเอ็นไปทางนี้ เปิดเปิดปิดปิดอยู่นั่น
ท่านประธาน เสียหายแล้วเสียหายอีกกำลังขึ้นอยู่ดี
ประกาศปุ๊บหล่นปั๊บหวบลงมาทันทีท่านประธานขาดทุนกันย่อยยับไปหมด
เปิดเปิดปิดปิดเปิดแล้วก็ปิดปิดแล้วก็เปิดแล้วก็เปิดแล้วก็ปิด
คือ ฉีดวัคซีนฉีดแล้วยังให้ตรวจซ้ำตรวจซากอีก สามสี่ ครั้ง
ก่อนมาก็ตรวจ มาถึงก็ตรวจ ตรวจเสร็จกักตัวหนึ่งวันก็ตรวจ
ปล่อยให้เดินทางไปเที่ยวไปช้อปปิ้งไปโรงแรมไปไหนก็ไปห้าวัน
วันที่ห้ากลับมาตรวจใหม่ ทำงี้เพื่ออะไรท่านประธาน
หรือว่า ตรวจมากรวยมาก ตรวจเยอะเงินเยอะ
อย่างนั้นหรือครับท่านประธาน ขอภาพที่เก้าครับ
มีคนจ่ายก็ต้องมีคนได้ คอร์รัปชันติดอันดับโลก
ค่าตรวจ Test and Go ห้าพัน บาทต้องชำระก่อนเข้าประเทศ
นี่ถ้าตรวจสองรอบก็คงสัก แปดพัน บาท ถ้านักท่องเที่ยว
แปดล้านคน หนึ่งล้านคนคิดง่ายๆแปดล้านคิดยาก
หนึ่งล้านคนก็แปดพันล้าน อดคิดไม่ได้ท่านประธาน
จะมีเรื่องผลประโยชน์หรือไม่ จะมีคนชักเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า
เราถามท่านนายกมีหรือไม่ท่านนายกก็ต้องตอบว่าไม่มี
ถ้ามีจะจับดำเนินคดีให้หมด คงชาติหน้าบ่าย
ถึงจะจับได้นะครับท่านนายกไม่อยู่ก็ฝากไป
ท่านประธานครับนโยบายที่สร้างภาระและ
ค่าใช้จ่ายให้กับประชาชนอย่างเนี้ย ทำให้นักท่องเที่ยวเขาไม่มา
หรือมาก็น้อยลง ประเทศไทยไม่ใช่ประเทศเดียว
ที่มีให้เที่ยวนะครับ คนที่ต้องลำบากจริงจริงคือ
คนไทยไกลบ้านที่จำเป็นต้องกัดฟัน เสียค่าใช้จ่ายเพื่อกลับบ้านมา
เผชิญกับ กระบวนการเหล่านี้กระบวนการของท่านพวกนี้
แต่ที่สำคัญที่สุดคือการทำร้ายธุรกิจท่องเที่ยว
และเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศ ท่านประธานครับ
ผมมีข้อเสนอสำหรับตรงนี้ ท่านนายกปิดศูนย์สบคทิ้งไป ท่านนายกเป็นผอ.

โควิดมีมิติทางเศรษฐกิจร่วมด้วยท่านใช้แต่หมอทหารไปนั่งหัวโต๊ะเนี่ย
บริหารอย่างเงี้ย เจ๊งหมดชาวบ้านเจ๊งตามท่านไปด้วย
แต่ท่านเจ๊งเองก็ไม่เป็นไร ขอภาพที่สิบครับ
นโยบายข้อเก้าการพัฒนาระบบสาธารณสุขและหลักประกันทางสังคม
หลังประชุมสบคที่ปรึกษาออกมาให้ข่าวว่าจำเป็นต้องปลดผู้ป่วยโควิดออกจากบริการวิกฤตฉุกเฉิน
แล้วไปรักษาตามสิทธิ์ที่มีเพราะรัฐบาลไม่มีเงิน
แปลง่ายว่าถังแตกท่านประธานถังแตก
ท่านประธานครับ การที่รัฐบาลตรวจซ้ำตรวจซากกับเทสแอนโกเนี่ย
ภาคพิสดารเนี่ย ก็เพราะว่ากลัวโอมิครอนระบาดใช่หรือไม่
รัฐบาลขยันขยอบอกประชาชนว่าโอมิครอนเนี่ยจะกลายเป็นโรคประจำถิ่น
ใครเป็นก็ไปรักษาตามสิทธิ์เอา โอมิครอนไม่น่ากลัว
ท่านประธานครับ ขอภาพต่อไปภาพสิบเอ็ด
จากภาพท่านประธานจะเห็นว่าโควิดกำลังเริ่มระบาดสูงขึ้นสูงขึ้น
ทางด้านขวามือนะครับจะเป็นเดลต้าเท่าไรโอมิคอนเท่าไร
ไม่ได้บอกไว้ไม่ได้แยกแยะไม่รู้แต่คาดกันว่าปลายเดือนนี้หรือเดือนหน้า
จะถึงสามสี่หมื่นคนแน่นอนฟันธง ทั้งทั้งที่กำลังระบาดยังไม่รู้จุดสูงสุดอยู่ไหน
แต่รัฐบาลกลับบอกประชาชนว่าไม่ต้องกลัวโควิดรอบนี้ไม่น่ากลัว
ผมเรียนถามท่านประธานไม่น่ากลัวแล้วรัฐมนตรีใส่หน้ากากนั้นทำไม
เหลืออยู่สองท่านสามสิบกว่าท่านเหลือสองท่าน ใส่หน้ากากกันไหมทั้งคณะรัฐมนตรี
ท่านใส่ทำไมถ้าไม่น่ากลัว ผมเห็นผู้สื่อข่าวออกอากาศในทีวี
อย่างกับคนบ้า ใส่หน้ากากกันเต็มไปหมด ใส่กันทำไม
อยู่กันสองสามคนในห้องส่งนั่นน่ะ ท่านประธาน ญี่ปุ่นเขาระบาดมากกว่าเราสิบเท่า
ผมไม่เห็นเขาทำอะไรงี่งี่เง่าเง่าโง่โง่เหมือนเรา ต้องสอบถามท่านนายก
ท่านเคยไปดูข่าวญี่ปุ่นหรือข่าวต่างประเทศบ้างไหม เคยผ่านหูผ่านตาบ้างหรือไม่
หรือไม่เคยดูโลกทัศน์ภายนอกเขาเลย บังคับเขาใส่หน้ากากออกทีวีด้วย
ตลก ท่านประธานครับ สภาเนี่ยก็เช่นกันยังบังคับให้ใส่หน้ากากกันอยู่ตลอดเวลา
ตกลงเนี่ยจะให้ผมกลัวหรือจะให้ไม่ต้องกลัวเอาสักอย่างเอาไงแน่
จะให้เป็นโรคระบาดร้ายแรงหรือจะให้เป็นโรคประจำถิ่น
ก็เอาให้แน่สักอย่างจะได้ปฏิบัติถูกถ้าคิดว่าเป็นโรคประจำถิ่นแล้ว
สิ่งแรกที่นายกจะต้องทำแม้จะไม่อยู่ฝากไปด้วย ต้องยกเลิกพระราชกำหนดฉุกเฉินโดยทันที
เป็นอย่างแรกกลับไปเนี่ยเดี๋ยวมาท่านประธานให้เซ็นเลย
ยกเลิกไปเลย สิ่งที่สองคือการยกเลิกการบังคับใส่หน้ากาก
และสิ่งที่สามที่ต้องทำคือทดลองให้ประชาชนได้กลับมาใช้ชีวิตเป็นปกติ
ผับบาคาราโอเกะธุรกิจกลางคืนให้เขาเปิดมาค้าขายทำงาน
ทำการค้าได้ปกติ และสิ่งสุดท้าย จึงจะมาลดระดับสาธารณสุขลง
เป็นสิ่งสุดท้ายนะครับท่านประธานครับ การบริหารประเทศเมื่อมีสถานการณ์โรคระบาดโควิด
เกิดขึ้นเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็ไม่ใช่เรื่องยากจนทำไม่ได้
เราจะเอาหมอไปทำงานดูแลระบบการเงินของธนาคารประเทศไทยได้ไหม ไม่ได้
เราจะเอานักเศรษฐศาสตร์มาตรวจโรคผ่าตัดเหมือนหมอทำได้ไหมไม่ได้เหมือนกัน
เพราะการรับมือโควิดมีทั้งสองมิติไปพร้อมกัน
ทั้งมิติด้านสาธารณสุขและมิติด้านเศรษฐกิจ ท่านประธานครับ
การบริหารสถานการณ์โควิดมีสามแนวทางด้วยกันผมจะเสนอท่านนายกไปคิด
นอนคิดก่ายหน้าผากคิด เอาสาธารณสุขนำเศรษฐกิจ
หรือจะเอาเศรษฐกิจนำสาธารณสุข หรือรักพี่เสียดายน้อง
เอาทั้งสองอย่างพร้อมกัน แต่ฝากท่านนายกนะครับ
วิธีนี้ต้องหลบเก่งๆทำยากที่สุด
เอาสาธารณสุขและเศรษฐกิจไปพร้อมๆกันเนี่ย
ทั้งโลกมีประเทศเดียวที่ทำได้คือประเทศจีน
จีนเนี่ยมีความสำคัญให้ความสำคัญทั้ง เศรษฐกิจ
และสาธารณสุขไปพร้อมกันสาเหตุที่ทำได้เพราะ
หนึ่ง ผู้นำเก่งมีวิสัยทัศน์ สอง เศรษฐกิจประเทศมั่นคงมั่ง
ยั่งยืนของแท้ ของท่านนายกในนี้ไม่เหมือนกัน
อันนี้ของปลอมทำไม่ได้ สาม เป็นประเทศระบอบคอมมิวนิสต์ก้าวหน้า
มีกฎหมายเป็นกฎหมาย ไม่เหมือนบางประเทศ
มีกฎหมายไม่เป็นกฎหมาย มีนโยบายที่ประกาศแล้วทำได้จริง
ไม่เหมือนบางประเทศ ไหนนี้ มีนโยบายแล้วทำไม่ได้จริง
ประเทศจีนเนี่ยท่านประธาน คำสั่งรัฐบาลเด็ดขาด
สั่งทหารว่างจากฝึกต้องออกไปช่วยชาวนาดำนา
ว่างไปช่วยดำนาจะได้รักประชาชน
ไม่ได้ให้ไปปลูกผักชีขายตลาด อ๋อก็เริ่มไป
ฝากท่านนายกอีกเรื่องหนึ่ง เกือบเริ่ม
เรื่องผักชีกับไก่สองตัวนี่อย่าลืมเขียนลงไปในนี้ด้วย
ถ้าเที่ยวหน้าได้เป็นรัฐบาลเขียนลงไปด้วย
ท่านประธานครับนี่ก็เป็นตัวอย่างของประเทศที่ควบคุมโควิด
โดยให้ความสำคัญทั้งสาธารณสุขและเศรษฐกิจไปพร้อมกัน
ความเสียหายทั้งสองด้านมีครับแต่จีนเขาก็ควบคุม
ได้อยู่ในวงจำกัดและยังมีประเทศญี่ปุ่นก็พยายามควบคุม
สองอย่างนี้ไปพร้อมๆกันเหมือนกัน โควิดมาถ้าขึ้นสูง
ก็ออกมาตรการให้คนอยู่บ้านให้มากที่สุด ลดเวลาธุรกิจร้านอาหารเงินชดเชย
ให้ประชาชนเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบประเทศมีเงิน
ไม่เหมือนเราถังแตก ประกาศภาวะฉุกเฉินหนึ่งถึงสองเดือน
ยกเลิกทันที ตัวเลขผู้ติดเชื้อลงเมื่อไหร่ยกเลิกทันที
ผ่อนคลายมาตรการ ให้ธุรกิจร้านค้าได้หายใจทำมาการค้า
ประเทศเป็นระยะระยะ ไม่เหมือนของเราเรียบไปเลย
ผลก็คือ ก็ดีพอควรผู้ติดเชื้อเยอะคนตายมาก
เพราะประเทศพื้นที่น้อยกว่าประเทศไทยสองในหนึ่งในสาม
ประชากรมากกว่าประเทศไทยเยอะมากร้อยกว่าล้านคน
ประชากรหนาแน่นเป็นประเทศประชาธิปไตยเสรี
ประกอบกับอากาศหนาวโควิดระบาดเร็ว จึงมีผู้ติดเชื้อมาก
ส่วนระบบเศรษฐกิจก็ขึ้นขึ้นลงลงตามมาตรการ
ธุรกิจก็เหมือนไดออกซิเจนเป็นระยะระยะกราฟก็ขึ้นลงขึ้นลงอย่างเงี้ย
นะครับไม่เหมือนของเราเรียบตายไปเลย
ส่วนแนวทางที่สองประเทศที่เอาเศรษฐกิจนำสาธารณสุข
ก็เป็นประเทศที่พัฒนาแล้วเช่นอเมริกายุโรปอังกฤษเป็นต้น
เพราะเขาคำนึงถึงระบบเศรษฐกิจเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด
จะกระทบต่อความมั่นคงทางการเงินการคลังของประเทศ
จะส่งผลกระทบต่อประชาชนทุกคนโดยทั่วไปในที่สุด
ส่วนด้านสาธารณสุขเขาก็เร่งฉีดวัคซีนให้มากและเร็วที่สุด
ท่านประธานครับ ประเทศเหล่านี้แม้จะมีบางช่วงขณะ
ออกมาตรการสกัดยับยั้งการแพร่ระบาดบ้าง
แต่ก็ยกเลิกโดยรวดเร็ว ถึงแม้บางครั้งตัวเลขจะไม่ลงก็ตาม

และแนวทางสุดท้ายที่ผมกลับเรียนท่านประธานไป
ประเทศที่ใช้สาธารณสุขนำเศรษฐกิจชัดเจนที่สุดไม่ต้องไปยกอื่นที่ไหน
ประเทศไทยนี่แหละ ไม่มีใครที่ไหนเก่งกว่าพี่ไทยเราแล้ว
ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินสองปีเต็มเนี่ย

สั่งปิดธุรกิจร้านค้าปิดทุกอย่างปิดทั้งประเทศปิดไปหมด
ลืมไปท่านประธานเซเว่นเปิดได้ผมลืมไป
ปิดกันยาวนานเจ๊งกันละเนละนาดเงินชดเชยไม่มีเงินเยียวยาไม่ให้
แบะ สุดท้ายท่านนายกทนเสียงบ่นเสียงด่าไม่ไหว
ให้ห้าพันสามเดือน ให้ห้าพันสามเดือน
ผู้คนเดือดร้อนกันทั้งประเทศทั้งบ้านทั้งเมือง
ท่านประธานน่าจะยังจำภาพได้
คนไปยืนขอเงินหน้ากระทรวงการคลังกระทรวงทำไง
ปิดประตู ไม่ให้เข้า
จะหนีไปไหนกันหนีไปไหนไม่ได้สุดท้ายท่านนายกก็เยียวยาให้
คนละพัน ตังค์ไม่มีรอพรกก่อนไม่มีเงิน
ท่านประธานครับในเวลาในเวลาเดียวกันขอภาพต่อไป
หัวหน้าพรรคผมพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท
ต้องพูดถึงเพราะเป็นหัวหน้าพัก
แม้จะมีโรงทานเลี้ยงข้าวชาวบ้านมาเก้าปีเต็มแล้วก็ตาม

ชาวบ้านเดือดร้อนประชาชนอดหยากก็แล้ว
เงินเดือนบวกค่าเบี้ยประชุมสภาทั้งหมด
แยกอยู่คนละบัญชีเนี่ยต่างหากเนี่ย

แจกคนละห้าร้อยห้าร้อยแจกแจกแจกแจกจนหมด
แจกหมดคนยังเยอะเลยท่านประธานดูเป็นแถวยาวเหยียดเลย

สุดท้ายดูถ้าจะไม่ไหวโอ้โหมันยาว
ถ้าแบ่งปันกันทั่วความสุขก็เหลือคนละร้อย
ท่านประธานครับแถวนี่ยาวเหยียดไปไกลนั่น

ตามรูปที่ท่านประธานเห็นนะครับ
ก็ ท่านท่านครับ
เสรีก็มีเงินแค่ล้านกว่าบาทแจกห้าร้อย
แต่รัฐบาลมีงบประมาณสามล้านล้านแจกหนึ่งพัน หนึ่งพัน
ใช้ได้กี่วันท่านประธานไม่กี่วันก็หมด
เงินมากเงินน้อยก็อีกเรื่องหนึ่งเราก็ช่วยเท่าที่เราทำได้
แต่สุดท้ายเรื่องเศร้าอย่างยิ่ง ภาพคนตายริมถนนเกลือน
ศพแล้วศพเล่า ตายกันเป็นใบไม้ร่วง
โดยเฉพาะคนแก่คนเท่าคนสูงอายุ ในกรุงเทพนี่แหละ
เพราะอะไรเพราะไม่ได้รับวัคซีน
ท่านประธานครับนี่คือหายนะครั้งยิ่งใหญ่ที่สุด
ของครอบครัวผู้สูญเสีย ผม หรือท่านสมาชิก
ก็เพียงโชคดีกว่าเพราะ เราได้รับวัคซีน
แต่คนจำนวนมากมายวันนั้นยังไม่ได้รับวัคซีนครับท่านประธาน
ขอภาพสิบสามครับ จะจบ จะจบแล้วครับท่านประธาน
ท่านถ่ายรูปนี้ จากต้มยำกุ้ง
สู่ต้มกบในกะลา ท่านประธานครับนี่คืออัตราการฆ่าตัวตาย
ช่วงวิกฤตต้มยำกุ้งซ้ายมือเนี่ย ที่เห็นสูงสูงขึ้นไป
มีคนฆ่าตัวตาย แปดจุดห้าเก้า คนต่อประชากร หนึ่งแสนคน
ปีสี่สิบเรามีประชากรหกสิบล้านคน เท่าไหร่
ท่านประธานไม่ต้องคูณไม่ต้องคิดเสียเวลา
ผมคิดมาให้ท่านประธานแล้วคนฆ่าตัวตาย ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ คน
เรามาดูทางขวามือบ้างตามรูปปีหกสามแค่ครึ่งปีนะครับ
แค่เดือนมิถุนายนโควิดระบาดเพียงแค่สี่เดือน
เรามีคนฆ่าตัวตาย เจ็ดจุดสามเจ็ด คนต่อประชากร หนึ่งแสนคน
ปีหกสามเรามีประชากร หกสิบเก้าจุดแปด ล้านคน

ผมคิดให้ท่านประธานเดี๋ยวท่านประธานจะปวดหัว
ครึ่งปีหกสามมีคนฆ่าตัวตาย ห้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คน
ท่านประธานครับแค่สี่เดือนก็มีคนฆ่าตัวตายเทียบเท่าครั้ง
ต้มยำกุ้งแล้วส่วนหลังจากนั้น
รายงานไม่ออกมาแล้วไม่ออกมาเพิ่มเติมออกมาโดนเฉ่ง
ไม่มี ถ้ามีผมเชื่อว่าต้องมากกว่านี้อีกหลายเท่าตัว
ท่านประธานครับ วิกฤตโควิดที่ผ่านมา
เปรียบได้เหมือนกับต้มกบในกะลา
กบที่เคยอยู่แต่ในกะลาดีใจดีใจ
ได้ลงไปในหม้อน้ำเย็นมีความสุขความสุข
ว่ายน้ำสนุกสนาน แต่พอน้ำเดือด
ตายกันเป็นเบื่อท่านประธานตายกันเป็นเบื่อ
นิทานนี้เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เลิกเป็นกบในกะลาได้แล้ว
ตื่นได้แล้วคนไทยท่านประธานครับ
ผมขอจบเพียงเท่านี้สั้นๆส่วน
ทำได้ไม่ได้ตามคำแถลงนโยบายนี้ก็ประชาชนไปคิดเอาเอง
กราบขอบคุณท่านประธานเป็นอย่างสูงครับ